เมื่อวานนี้โอ้โหเขาบอกนางโชว์ท่ายากเหรอ
ท่าอะไรยากแองจี้คืออะไรท่ายาก

ปีนผ้าแล้วเล่นอะไรเนี่ย
นี่คือปีนผ้าใช่ไหมนี่คือกายกรรมหรือ ห่วงนี่กายกรรมไม่ไม่อันนี้ กายกรรม
นางเนี่ยคุณไอ้ปูปายานางก็มารับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับธุรกิจใหม่ของอดีตแฟนหนุ่มคุณโน้ตวิเศษ
แล้วเขาก็บอกว่าค่าตัวเนี่ยลดให้ไหมอ๋อไม่ลดค่ะคิดเต็มตามเลส
ตอนนี้ต่างคนต่างทำงานดีแล้ว ต้องใช้คำว่าทั้งคู่เนี่ยโสดกันอยู่นะฮะ
ตั้งใจเป็นพิเศษหรือเปล่างานนี้จริงก็ตั้งใจทุกงานเท่ากันหมดนั่นแหละ
แต่พอเรารู้จักเขาเราก็ตื่นเต้นนะแทนเขานะเพราะมีความตั้งใจที่จะทำมาสักพักหนึ่งแล้ว
ในวันแถลงข่าวที่ผ่านมาปูพูดว่าปูหวังดีกับเขาเสมอไม่ว่าจะสถานะอะไรก็ตามนี่แหละ
เออเขาตอบแบบว่าคำถามแบบ จบสวย
คือปูบอกปูเห็นธุรกิจอันนี้ตั้งแต่เขาเริ่มต้น ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน

Slim Drink เครื่องดื่มอะ เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ
ภาพ หรือสลิน สลินดริง สลินดริง ค่ะ เกี่ยวกับพวกช่วยกับสุข

ปูไม่มีงบประมาณขนาดนั้นหรอกค่ะ

ปูชัดเจนในทัศนคติและสถานะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้
วันที่แถลงกลับรู้สึกว่าโอเคแล้วมันรู้สึกว่าเป็นมืออาชีพ
เราต้องทำงานเราต้องมีความรับผิดชอบ
โน้ตบอกว่าเห็นเป็นใครเนี่ย

มันก็เกือบห้าปีนะครับปูก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
และช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้
เขาก็ควรจะโฟกัสกับงานอยู่
ตัวปูเองก็อยากจะโฟกัสแล้วก็โอกาสดีที่เข้ามาเรื่องงานของปูเหมือนกัน
แล้วก็ถามว่าผู้ชายง้ออยู่หรือเปล่า
นางก็บอกว่าไม่ต้องง้อหรอกเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
มันไม่แปลกที่คนเราจะหันไปโฟกัสเพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเอง
ตัวปูเองก็มีครอบครัวที่ดูแล
ปูเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่อยากมีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างของตัวเองเหมือนกันนะฮะ
ไม่อยากมีอะไรที่แปลกผิดกับคนอื่นอยากจะโฟกัสเรื่องงาน
บางทีไปโฟกัสเรื่องความรักเยอะไปมันก็บอกว่า
มันก็ เขาเขาไม่ทำธุรกิจอะไร
ผู้หญิงทุกวันนี้เขาบอกว่าจะโฟกัสเรื่องความรักเป็นรอง

ใช่ไหม เพราะว่าทำงานได้เราก็ทำงาน

จริงไหมล่ะทุกวันนี้ จริงหนูก็โฟกัสเรื่องงานเป็นเรื่องใหญ่สุด

เป็นผู้หญิงผู้หญิงยุคใหม่ครับเหมือนน้องขวัญก็อยากจะมี

ยังไม่ได้ตอนนี้รับงานก่อนเพื่อหาทุน
นี่ไงก็ผู้หญิงยุคใหม่ไง

ก็อย่างที่แจ๊คมาบอกรีบเก็บเงินก่อน

เพราะถ้าแก่ไปแล้วเกิดการผันผวนเปลี่ยนแปลง